มีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการพนัน
คือยาเสพติดกับการพนันเนี่ยเตือนกันบ่อยว่าอย่าไปยุ่งเลย
การพนันเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนอย่างที่โบราณเขาบอก
ไฟไหม้บ้านครั้งเดียวเนี่ยที่ดินยังเหลืออยู่นะ
สร้างบ้านใหม่ได้เล่นพนันเนี่ยหมดตัวนะ
บางคนเอาบ้านไปจำนองเอาที่ดินไปขายอะไรไปหมดนะครับ

มันต้องเอาคืนเลยพวกนี้ นี่ตำรวจเชียงใหม่ ออกมาแฉคลิปกลงเลยนะครับ
ของคนที่ชอบเล่นไฮโลไอ้ที่ว่าเป็นถ้วยและเขย่าลูกเต๋าอะไรพวกนี้
ตำรวจเชียงใหม่บอกว่าอย่าคิดว่าเขาโกงไม่ได้นะ

ดูครับปกติ
มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่

ลูกเต๋าคุณจะออก

พันธุ์ตำรวจโทยุทธการเมธารอง

จังหวัดเชียงใหม่เผยแพร่คลิป

บ่อนพนันเจ้ามือไฮโล
เพราะว่าไปจับกลุ่มได้นะครับ

ที่ถูกโกงอะไรพวกนี้เขาก็จับกลุ่มมา

เนี่ยมันใช้วิธีไอ้พวกเครื่องมือไฮเทค

แล้วมันก็ใช้รีโมทบังคับได้ว่าจะให้ออกเป็น

คือแทงเข้าไปสิแทงยังไงก็ไม่ถูกเขามีกลงของเขา

แต่พันตำรวจโทยุทธการท่านบอกว่าอุปกรณ์เล่นไฮโล

เหมือนธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่มันมีทีมงาน

อย่าไปหลงเชื่อว่าบ่อนเขาไม่โกงเราหรอก

แต่ไอ้วิทงวิธีเนี่ยไม่ขอบอกมากกว่านี้
บอกแค่ว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือ

คือเขาต้องส่ง สัญญาณให้เจ้ามือรู้ ว่าลูกออกอะไรค่ะค่ะค่ะค่ะ

ทีมงานรู้อยู่แล้วว่าลูกออกอะไร

หรือว่าคนที่แทงผิด

มันต้องอย่างน้อยห้าคน

จริงแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับ
เพียงแต่ว่าไม่มีใครนำมาเปิดเผยแค่นั้น

อย่าไปเล่นเลยครับโดนหลอกทั้งนั้นนะครับ

ใช่ไหมชาวบ้านจะได้รู้ว่าอ๋อ

ใช่ใช่หรือไม่เจ้ามือไฮโล

อีกแล้วเหรอ ก็ต้องมายืนยันว่าผมไม่ได้โกง

เข้าใจผิดแล้วครับผมไม่ได้ใช้วิธีอะไรพวกนี้เลย

อีกแล้วนะอีกแล้วผมแนะนำผมแนะนำ